อะกินคาวแล้วต้องกินหวานแล้วก็จิบกาแฟตาม
นี่พาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟที่ร้านที่มีบรรยากาศดีแบบนี้คุณ
ได้ดูบัวที่สวยงามแบบนี้ด้วยคุณนะฮะ
แต่ถ้าคนไทยไปก็ดูบัวนี่แหละเพราะบัวเยอะเลย
ก็อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับตั้งอยู่หลังเต็นท์รถ
จังหวัดกำแพงเพชรพื้นที่กว่าสามไร่นะคุณนะ
ทางร้านเขาก็มีการขุดสระปลูกบัวจำนวนมาก
แล้วก็มีร้านกาแฟตรงกลางสะบัวโอ้มันลงตัวจริงนะฮะ
ความสวยของร้านความสวยของบัวแล้วก็ความอร่อยของกาแฟของเขา
แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปเช็คอินมีจุดต่างที่เขาจัดให้เนี่ย
เยอะเลยนะคุณนะแล้วก็จุดหนึ่งนะ
ที่เป็นจุดที่หลายคนต้องไปต่อคิวนะครับเขาบอกว่าเป็นจุดถ่ายรูป
จุดมุมสูง นี่ ฮะ ใช่ ตรงนี้ แหละปีนขึ้นไปหน่อยนะ
เหมือนหอดูบัว นะฮะก็ปีนขึ้นไปกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ก็มองเห็นบัวได้แบบก้าวไกลนะฮะ สามร้อยหกสิบองศาโดยรอบ
โอ้โหกว้างใหญ่มากเพราะว่าพื้นที่ในการสะขุดบัวของเขาเนี่ย
ใหญ่นะฮะแล้วก็มีอาหารให้รับประทานมีกาแฟสั่งมีขนมมีเบเกอรี่ต่างๆนะครับ
หรือว่าไปดูบัวที่ร้านแห่งนี้นะครับก็เขาบอกว่าไปได้เลย
เปิดทุกวันนะฮะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ
ก็ย้ำอีกทีที่ท่ามะเขือที่คลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร